คุณผู้ชมค่ะไปต่อดีกว่า
ทานอะไรอร่อยเข้าไปแล้วคุณจะต้องมีพลังงานแน่นอน
ออกกำลังกายกันหน่อยขยับแข้งขยับขากันหน่อย
โดยเฉพาะใครที่มีสเต็ปและมีดนตรีในหัวใจนะคะ
วันนี้จะพาไปดูสุดยอดจอมลีลาหน้าเวทีแหม
ท้าไฟขนาดไหนขาแดนซ์ขนาดไหน
ติดตามกันได้ในช่วงของตลอด ข่าว ขำ ๆ ตลอด ข่าวขำ ขำ เรื่องของลีลาการโยกย้ายส่ายสะโพกกับรายการตลอดข่าวนั้นเป็นอะไรที่อยู่คู่กันตลอดจะหายจากกันไม่ได้ล่าสุดมาอีกแล้วล่ะครับรอบนี้มากันแบบเต็มที่หน้าเวทีประหนึ่งว่าเวทีนี้เนี่ยมันเกิดมาเพื่อฉันขอใส่
ลาแบบมันมันไม่ยั้งเลยล่ะครับลีลาของแต่ละคนจะตราตรึงขนาดไหน
ไปชมกันเลยครับ

เริ่มกันที่ลีลาหน้าเวทีโรงเรียนของคุณครูคนนี้
ที่ส่งลูกศิษย์เข้าประกวดเต้น
อาการก็เป็นอย่างนี้นี่แหละครับ
ลีลาดุ๊กดิ๊กพอน่ารักสมกับเป็นคุณครูเสียจริงล่ะครับ
ขอกดเลิฟให้เลยล่ะครับ
ไปต่อกันที่ลีลาหน้าเวทีรำวงกันบ้าง
ขอบอกว่าพี่แกมาคนเดียวมันคนเดียว
ไม่ขอเอี่ยวกับใครครับ
ผมเป็นชาวจังหวัด
ลีลาไม่ธรรมดาจริงล่ะครับ
สเต็ปเป๊ะเวอร์นอกจากจะมันแล้ว
ยังเป็นการบริหารไขข้อไปในตัวอีกด้วยนะพี่นะ

เรื่องของลีลาหน้าเวทีจะพลาดเวทีนี้ไปไม่ได้
สำหรับเวทีงานบวช
เวทีนี้เนี่ยลานกว้างมาก
อยากออกลีลาแบบไหนตามสบายเลยครับพี่
ขอบอกว่าเพลินจริงล่ะครับ
ด้วยลานที่กว้างสาวคนนี้เนี่ย

ประหนึ่งลานเพลินนี้เกิดมาเพื่อฉันเท่านั้นล่ะครับ

เป็นการมาของสุดยอดสองสาวดาวแดนซ์
ที่เวลานี้อะไรก็หยุดไม่ได้จะแซ่บขนาดไหนไปดูกันครับ
แรงดีไม่มีตกเสียจริงเลยนะคุณป้าจ๋า
สาวเนี่ยเห็นมีเขินแน่นอน
และที่บอกว่าอะไรก็หยุดไม่ได้เนี่ย
จากที่ดูสิ่งที่หยุดได้น่าจะเป็นยาดมล่ะครับ
ใส่หนักใส่เต็มกันเสียจริง